ทีนี้คุณผู้ชมคะพูดถึงรถที่เป็นรถสี่ล้อเล็ก
หรือว่ารถสองแถวเล็กบางคนเรียกรถกระป๋อในเขตกรุงเทพ
คือตอนนี้ทางกรมการขนส่งทางบกเขากำลังพิจารณากัน
จะมีการยกระดับมาตรฐานรถพวกนี้ให้เป็นรถมินิบัสขนาดเล็กแบบติดแอร์ด้วยค่ะ
แต่ทีนี้พอมันเป็นประเด็นแบบนี้แล้วก็เลยทำให้ทางด้านฝากฝั่งของคนขับขี่รถ
เขาก็บอกว่าโอ้โหถ้ามันเป็นแบบนี้พวกเราก็ตกงานนะสิ
เดี๋ยวไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานนะคะ
ผู้ขับขี่รถกระป๋อหรือรถสี่ล้อเล็กในซอยวิภาวดีรังสิต สิบหก ต่างตกใจ
เมื่อทราบว่าภาครัฐมีแผนจะนำรถมินิบัสติดเครื่องปรับอากาศมาให้บริการแทน
ครับว่าตอนนี้มันก็หาเช้ากินค่ำวันนี้ซอยมันใกล้ก็จะยุบมันก็ยากแล้วครับผมขับมา ยี่สิบกว่าปีแล้วนะสามสิบสี่สิบปีแล้วนะผมเกิดในซอยนี้ คือว่าผมก็ยังไม่เห็นว่ามันอันตรายอะไรเลยครับฝนตกผู้โดยสารเขาก็ชอบมันไม่เปียกหัวถ้าเกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับมันก็ไม่เปียกก็ส่งถึงหน้าบ้านเขาก็บางทีก็
เฉพาะที่ซอยแห่งนี้แห่งเดียวมีรถกระป๋อให้บริการมากกว่าสามสิบคัน
เนื่องจากเป็นซอยที่มีช่องจราจรเดียว
แต่หากจะยกเลิกรถกระป๋อทั้งหมดแล้วนำรถมินิบัสมาแทน
ก็จะมีผู้ได้รับผลกระทบอีกเป็นจำนวนมาก
เพราะว่าปัจจุบันมีรถกระป๋อที่วิ่งอยู่ในกรุงเทพมหานครราว หนึ่งพันห้าร้อย คัน ก็คงจะเดือดร้อนกันเยอะ ดูแล้วเนาะ เนี่ยช่วงรถกระป๋อ หลายคันเนี่ยก็คงจะก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปทำอะไรกัน นะ ค่าเช่าก็เท่านั้นแหละแล้วว่า มีค่าแก๊สค่ากินค่าอะไร ค่าเช่าก็
การใช้จ่ายในครอบครัวอะไรต่ออะไรอีกหลายๆอย่างผมก็อยากให้ทางขนส่งเนี่ย เขาเขาลองลองสอบสอบดูก่อนว่า มันมีผลกระทบกับคนที่ขับรถกระป๋อไหม
แล้วก็มีผลกระทบกับตรงนี้ผู้โดยสารเนี่ย

อย่างอย่างรถมินิบัสเนี่ยก็อาจจะออกเป็นเวลา
นำรถที่มีขนาดใหญ่กว่ามาให้บริการ
ถ้ามีกระป๋อเราจะช่วยให้คนที่ขับกระป๋อมีรายได้

ถ้ามินิบัตรมันก็จะสบายกว่าค่ะ
ไม่แน่ใจว่ารถมันจะติดมากกว่าเดิมหรือเปล่า
เพราะว่ามินิบัสมันต้องใหญ่กว่านี้ค่ะ
นายกมลบุรณพงศ์รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกระบุว่า
ว่าผลการศึกษาจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือต้นปี สองพันห้า
โดยจะพิจารณาระยะเวลาที่เหมาะสมในการปรับเปลี่ยน
เพราะผู้ประกอบการต้องใช้เงินลงทุนและต้องเตรียมความพร้อม
อีกทั้งรถกระป๋อไม่ได้กำหนดอายุการใช้งาน
แต่สามารถนำรถมาปรับเปลี่ยนทดแทนได้
สำหรับการกำหนดราคาก็ต้องมีการศึกษาทำความเข้าใจกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย
เพราะมีผลกระทบในการยกระดับมาตรฐานและค่าโดยสาร
ดูมินิบัสต่อให้เป็นมินิบัสขนาดเล็กแต่มันก็หลายที่นั่งกว่า

ส่วนทางด้านคนขับเองก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงต่อเลยนะคะ